เอาละค่ะวันนี้นะคะนางองซานซูจีค่ะ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐพม่านะคะ
รวมทั้งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของพม่ายังคงปฏิบัติภารกิจ
อย่างเป็นทางการอยู่ในประเทศไทยอยู่นะคะ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วซึ่งจะเดินทางไปพาปาธกฐาพิเศษ
ให้กับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยของไทยได้ฟังกันนะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศล่าสุดนะคะ
กับคุณนัทพรเทาตะกูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
วันนี้ถือเป็นวันที่สองค่ะของภารกิจการเดินทางเยือนประเทศไทย
อย่างเป็นทางการของนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่าค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ นางซูจีก็ได้เดินทางมายังกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
เพื่อที่จะได้ปาฐกถานะคะต่อนักศึกษาในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญของเยาวชน
ต่ออนาคตของภูมิภาคค่ะ
เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศของพม่า
ได้เดินทางมายังกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อกล่าวปาฐกถาพิเศษกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยกว่า สามร้อย คน
ซึ่งก็มีทั้งนักศึกษาที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ในหัวข้อเมียนมาอาเซียน and the World The Way Forward โดยมีนายดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยกล่าวต้อนรับค่ะ
ในส่วนของการปาฐกถานั้นนะคะ สื่อมวลชนไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมฟังจนจบค่ะ เพียงแต่ว่าได้เข้าไปบันทึกภาพในช่วงพิธีเปิดเท่านั้น
แต่ในเสกวรรณเมธีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้แถลงต่อสื่อมวลชนหลังเสร็จสิ้นการปาฐกถานะคะ
โดยระบุว่าที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่าได้กล่าวเน้นย้ำความสำคัญของความเชื่อมโยงในภูมิภาคอาเซียน
ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายค่ะ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงระหว่างผู้คน
ซึ่งกลุ่มสำคัญนะคะก็คือเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของภูมิภาคและของโลก
ยย้ำค่ะว่าการศึกษาและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สำหรับการปาฐกถาครั้งนี้นะคะ นับเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของนางซูจี
ในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพม่า
ซึ่งก็มีรายงานค่ะว่าเป็นความต้องการของนางซูจีเองนะคะ
ที่ต้องการพบปะสื่อสารกับนักศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่โดยตรงค่ะ
สำหรับการเดินทางเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ของนางซูจีนะคะ
ก็นับว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่เธอได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย
ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนรัฐบาลพม่า
ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะนางซูจีก็จะได้เดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาล
แล้วก็เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ